คือระหว่างจัดรายการเนี่ยจู่เขาก็ร้องไห้
เหตุเพราะว่าลูกคนที่สองอายุสี่เดือนเสียชีวิตในคันภรรยาค่ะ
คือเลือดอาบเต็มเตียงเลยแต่ตัวเองเนี่ยไปเฝ้าไม่ได้ติดภารกิจ
เรื่องราวเป็นยังไงแล้วกำลังใจครอบครัวตอนนี้ดีขึ้นหรือไม่ไปฟังกันค่ะ
สภาพจิตใจโอเคแล้วครับภายในคันมันดาก็มีเลือดออกอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งคุณหมอเขาก็วินิจฉัยว่าออกมาจากตัวเด็ก
ใช่ครับก็ทำให้แบบน้องหัวใจหยุดเต้น

ตอนนี้โอเคแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมเหลือแต่แค่ว่าอยู่ไฟอีกนิดหน่อยครับผม
แล้วก็เดี๋ยวรอเปิดอู่ปั๊มต่อ